กักตัวทิพย์ในวงการบันเทิงอย่างคุณแต้วณฐพรเนี่ยก็ออกมาอีกแล้วเนี่ยนะคะ
มันกลายมาเป็นกรณีดราม่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือเธอพาคุณแม่ไปทำกายภาพ
แล้วก็ใส่ชุดออกไปมีคนจำได้ก็มาทัก
ให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนภาพฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะคะคือตอนดราม่ารอบแรก
หลังจากที่เธอกักตัว พาสุนัขออกมาวิ่งเล่น
ใช่กรณีที่ไปเจอคุณแพนเค้กถือว่าคุณแต้วเป็นกลุ่มเสี่ยง
อันนี้พาสุนัขมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน
ส่วนรอบสองมันก็กลายมาเป็นประเด็นอีกค่ะคุณผู้ชม
ไอจีรูปชุดนี้คุณดูสิเอาจริงคนแต่งตัวแบบนี้
มันไม่ได้มีทั่วไปอะค่ะดังนั้นเวลาใครแต่งตัวแบบนี้
มันก็เป็นจุดเป้าสายตาคนสนใจคนจำได้
มีคนไปคอมเมนต์ถามคุณแต้วใต้โพสต์รูปนี้นั่นแหละ
เรานั่งรอจ่ายเงินต่อจากคุณเราจำชุดได้เราเสียใจมากจริง
ที่เป็นคุณทั้งที่คุณบอกทุกคนว่าคุณจะกักตัว
เราถามคุณคุณกลับลบคอมเมนต์ยิ่งยืนยันว่าคุณไปมาจริง
เพราะคุณไม่ปฏิเสธเราติดตามคุณมานานเราผิดหวังมากจริง
เนี่ยค่ะทีนี้ พอมีคนมาโพสต์ถามคุณแต้วก็มาโพสต์ตอบทันทีนะ
วันนี้ก็เลยพาคุณแม่มาทำกายภาพแล้วหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์
บอกว่าเจอวันที่ยี่สิบสองค่ะและใส่แมส กับทุกคนตลอดเวลา
วันนี้เป็นวันที่สิบสามหลังจากเจอพี่แพนเค้กค่ะ
รวมถึงมีข้อความที่คุณแต้วมาโพสต์ด้วยนะคะ
เอาจริงนะพอหลังจากแต้วมาชี้แจงมาโพสต์มาตอบคอมเมนต์
คนก็ไปถล่มบอกว่าเธอไร้จิตสำนึก
บางคนก็บอกว่าคุณแต้วจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำนะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูตอนประมาณเมื่อสิบเอ็ดโมง
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณแต้วก็มีการโพสต์ข้อความเป็นการโพสต์ชี้แจง
คือเอาไทม์ไลน์เนี่ยเจาะมาเลยอย่างอยู่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยค่ะยี่สิบสองมิถุนายนเจอผู้ติดเชื้อใส่แมสทุกคนระหว่างซ้อม
แล้วก็ฉีดซีโนแวคเข็มสองครบสามสัปดาห์แล้วก็ตรวจภูมิคุ้มกันแล้ว
ทีนี้เธอก็บอกว่าทราบข่าวว่ามีความเสี่ยงจากการพบผู้ติดเชื้อ
หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าเธอไปตรวจภูมิคุ้มกันผลเป็นเนกาทีฟและมีภูมิคุ้มกัน
ซึ่งถูกประเมินให้เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำ
คำว่าผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำสำคัญนะที่คุณแต้วพยายามจะสื่อสารออกมา
ใช่ค่ะแล้วก็คุณแต้วบอกว่าความเข้าใจส่วนตัวเนี่ย
ความผิดของแต้วจากกรณีนี้คือการใช้คำว่ากักตัวแบบผิด
และไม่ชี้แจงให้ชัดเจนในความหมายของการกักตัวที่ยกมาพูด

คุณแต้วเนี่ยเอาเอาคำว่าความเสี่ยงต่ำเนี่ยโดยอธิบายด้วยแผนภูมิภาพแบบนี้
อ้างของกรมควบคุมโรคว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรเป็นตัว กำหนดว่าใครควรตรวจโควิดหรือกักตัวอย่างไร ค่ะ
นี่ค่ะในหน้าที่สองอันนี้เป็นสิ่งที่คุณแต้วโพสต์เอาไว้นะคะ
ไม่มีภาพเหรอขอดูภาพนี้หน่อย
ทีนี้ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคที่เขาใช้หลักเกณฑ์เนี่ยคุณผู้ชม
เรื่องความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะคะคือคนที่อยู่ใกล้ผู้ป่วย
แต่ว่าใส่แมสป้องกันหรือคนที่อยู่ห่างผู้ป่วยมากกว่าหนึ่งเมตร
คือของกรมควบคุมโรคเขาเคยทำภาพนี้ออกมา
คือลักษณะเหมือนคุณแต้วจะอ้างอิง
ในส่วนของข้อมูลจากกรมควบคุมโรคตรงนี้
ช่องตรงกลางสีเขียวถ้าคุณผู้ชมได้อ่านดี
ถ้าคุณแต้วบอกว่าตัวเธอเองเป็นคนที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ
ดังนั้นจริงแล้วไม่ต้องกักตัวหรอก
ไม่ต้องตรวจนะฮะแต่ให้สังเกตอาการ สิบสี่ วัน
การจะสังเกตอาการสังเกตที่ไหนก็ได้ออกนอกบ้านก็ได้อย่างนั้นหรือ
ถ้าคุณแต้วใช้หลักเกณฑ์ตรงนี้
แต่เขาบอกว่าถ้าหลักเกณฑ์แบบนี้นะคุณของกรมควบคุมโรค
มันจะต้องดูปัจจัยแวดล้อมอีกหลายอย่างมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เช่นคุณอาจจะใส่หน้ากากคุณอาจจะอยู่ห่าง
แต่ว่าหลังจากนั้นคุณไปสัมผัสอะไรด้วยกันหรือเปล่า
จับลูกบิดประตูหรือว่าจุดสัมผัสเสี่ยงสูงอะไรอีกหรือเปล่า

ใช่ค่ะซึ่งคุณแต้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าคุณแต้วเนี่ยอาจจะผิด
ใช้คำว่ากักตัวตั้งแต่แรกก็เลยทำให้ทุกคนเข้าใจผิด
แต่ยังไงก็ตามนะคะคุณแต้วบอกว่าตัวเธอจะหลีกเลี่ยงการเจอคนเยอะ
ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็จะไม่เดินทางไปในที่ชุมชน
อันนี้คือสิ่งที่คุณแต้วบอกกับทีมข่าวของเรา
ส่วนผู้ติดเชื้ออีกรายนะฮะก็คือคุณนวัดนะคุณนวัดอิสระไกรศีล
ตอนนี้ก็กระแสดราม่าเยอะพอสมควร
รวมถึงคนในวงการหรือว่าคนที่เคยทำงานกับพี่นวัดนะฮะ
ก็มีบางคนเขาโพสต์ออกมาประมาณว่าตำหนิคนคนหนึ่ง
ซึ่งหลายคนก็ตีความว่าเป็นพี่นวัดแหละ
ว่า คนคนนี้เวลาไปทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยมักจะไม่ค่อยใส่หน้ากากอนามัยมักจะไม่ป้องกันตัวเองแล้วมันจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้ถ้า
คุณไม่รับผิดชอบตัวเองแล้วเนี่ยก็ ไม่ยอมรับผิดชอบคนอื่นไม่ยอมรับผิดชอบสังคมด้วยนะครับ
มันเป็นคำติคำเตือนออกมา
โดยเฉพาะในข้อความแล้วก็การแท็กของคุณแท็กพระรันยู
ทีนี้ครับพี่นวัดเหมือนฟาดกลับนะคุณนะ

ฟาดกลับโดยเขียนข้อความบอกว่า
ทั้งสามคนในภาพกำลังหมายถึงพี่ใช่ไหมครับ
เพราะมีคนอ่านแล้วคิดว่าเป็นพี่ทุกคนเลย
นักข่าวโทรกระหน่ำมาทุกสำนักเลย
ขอให้น้องทั้งสามคนเนี่ยออกมาแจ้งให้ชัดว่าเป็นพี่หรือไม่มี
ฉะนั้นพี่อาจจะต้องอาศัยกระบวนการทางกฎหมายในการปกป้องตนเอง
พูดอะไรอย่าเอาแค่มันต้องมีหลักฐานด้วยครับ
คุณนวัดฟาดกลับไปแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะบอกพี่ไม่ชอบคนนิสัยหน้าไหว้หลังหลอก

แต่ว่าโพสต์นี้ให้โอกาสคุณทั้งสามคนเคลียร์ก่อนว่าใช่หรือไม่
คือหมายถึงว่าที่โพสต์ไปเนี่ยหมายถึงพี่นวัดหรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดว่ามันเดือดร้อนผมมากเนี่ยมันทรมานคนกำลังไม่สบาย
ถ้าผมจะหายช้าขึ้นก็เพราะว่าความเครียดที่ส่งผลมาจากพวกคุณทั้งสามคน
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็โทรไปสอบถามพี่นวัดนะคะตอน สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา
ว่าพี่นวัดมีใครโทรมาหาพี่หรือยังทั้งสามคนนี้มีใครมาชี้แจงหรือยัง
ว่าจะเป็นคุณแท็กคุณตุ๊กกี้แล้วก็ดีเจบุโกะเนี่ย
ซึ่งพี่นวัดบอกว่ายังไม่มีใครโทรมาชี้แจงนะ
แต่ว่าอัปเดตอาการหน่อยคืออาการวันนี้มันก็ดีขึ้นกว่าวันก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็จะต้องรอผลการเอ็กซาเรย์ปอด
อันนี้เป็นล่าสุดที่ทีมข่าวของเราเช็คเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานะคะ
ส่วนอีกคนนึงพี่สมรักคำสิงค่ะ
ติดโควิดไปเมื่อสามกรกฎา
ล่าสุดคือพี่สมรักก็อัดคลิปนะ
บอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพกินข้าวครบสามมื้อ
อาการไข้ก็ไม่มีอุณหภูมิร่างกายเนี่ย สามสิบหกจุดเจ็ด นะคะ
แล้วก็ความดันปกติไม่ได้มีอาการท้องเสียลิ้นไม่ชา
กินน้ำปลาพี่สมรักบอกว่ายังเค็มอยู่
ตอนนี้ขอให้หมอเจาะเลือดไปตรวจโควิดรอบสองนี่เห็นไหมคะ
อยู่ในห้องพักก็มีซ้อมชกมวยแบบนี้ให้ร่างกายแข็งแรง
ซึ่งตอนนี้ผลของการเจาะเลือดเนี่ยไปตรวจโควิดรอบสองเนี่ย
เราเช็คไปตอนสิบโมงผลยังไม่ออกนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ ครับ
พี่สมรักเนี่ยตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแต่ก็มิวายโดนดราม่าเหมือนกันนะครับ
มีคนขุดภาพว่าก่อนที่พี่สมรักจะติดโควิด
พี่สมรักชอบใส่หน้ากากอนามัยไว้ใต้คาง
ชอบดึงออกมาไว้ใต้คางเวลาที่ไปเจอคนนะครับ